คุณผู้ชมฮะมาดูภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ

คือจู่มีผู้ชายคนหนึ่งโผล่มาจากข้างทางด่วนเลยนะคุณผู้ชมนะ
ข้างทางด่วนแล้วคิดว่าเขาอาจจะข้ามถนน
แต่มาข้ามทำไมตรงทางด่วนจนรถชนแบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะบนทางด่วนใครจะคิดว่าจะมีคนมาเดินอยู่บนถนนแบบนี้

รถคันนี้เบรกไม่ทันชนผู้ชายคนนี้ไปเต็มแล้วครับ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงถนนวิภาวดีขาเข้าข้าง
นุสรสถานแห่งชาติตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เมื่อช่วงสองทุ่มของคืนเมื่อคืนนี้นะครับ
โดยนายฤทธิชัยสุขสำรานคนขับรถแล้วก็เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมขับกลับมาจากจังหวัดพระนครสิทธิยา
จะไปส่งน้องสาวที่คอนโดย่านดอนเมืองก็วิ่งอยู่ตรงเลนขวาตามปกตินี่แหละครับ
ก็พบชายคนดังกล่าวเหมือนวิ่งข้ามถนนพุ่งใส่รถของผม
ผมเนี่ยเบรกไม่ทันจริงๆนะครับเมื่อลงมาจากรถก็พบว่าผู้ชายคนนี้แน่นิ่งไปแล้ว
ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
คนลงมาดูแล้วก็จับดูว่าชีพจรไม่มีแล้ว
คุณผู้ชมฮะสรุปว่าตรงนี้ไม่ใช่บนทางด่วนนะครับ
แต่ว่าเหมือนเป็นช่องทางหลักกับช่องคู่ขนาน
เส้นที่บรรจบกันระหว่างพหนโยธินกับวิภาวดี
ก็ตรงแถวอนุสรสถานเป็นช่องทางหลัก
ซึ่งจริงก็ไม่ควรมีทั้งมอเตอร์ไซค์
ควรมีทั้งคนข้ามถนนนะครับ
เบื้องต้นทางคดีตำรวจสพคู
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับบันทึกภาพ

แล้วก็โดยเฉพาะภาพจากกล้องหน้ารถเอาไปตรวจสอบนะครับ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตมอบให้ทางโรงพยาบาล

หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะฮะ
คุณผู้ชมช่องตรงนี้ไม่ควรจะมีใครข้ามถนนนะครับ
แต่ว่าผมขับรถผ่านเส้นแถวนี้บ่อย
บางครั้งจะมีคนเร่ร่อนเนี่ย
เขาไปอาศัยหลับนอนอยู่ตรงกลางถนนเลยนะครับ
ระมัดระวังกันด้วยนะคะคน ที่ใช้ถนนเส้นนั้นครับ